เป็นเหตุที่ญาติแล้วก็แฟนนุ่มของผู้ตายนะครับ
เพราะว่าผู้ตายเป็นหญิงสาววัยแค่สิบแปดปีเอง

นี่แฟนเพื่อนนะมึงยังทำกันได้

คือเมื่อเวลาตีหนึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย

เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานแพทย์นิติเวศ

ภายในซอยสุวินทวง๒๔แขวงแสนแสบ

หลังได้รับแจ้งว่ามีผู้พบศพหญิงสาว
ชุดนอนลายเป็ดสีเหลือง
สภาพนอนคว่ำหน้าจมน้ำอยู่ในป่ากก
ส่วนท่อนล่างเปลือยเปล่านะครับ
ในที่เกิดเหตุก็เป็นที่เปลี่ยวที่มืด
ตอนเจ้าหน้าที่ไปพิสูจน์เนี่ยนะครับ
ก็เพราะว่ามีชาวบ้านและก็ญาติของผู้เสียชีวิต

ก็คือนายยุติพงศ์สุขเจริญอายุ ยี่สิบสอง ปี
มีบาดแผลบวมปูดบนใบหน้า
จากการที่เขาถูกรุมประชาธรรมจากชาวบ้าน
แล้วก็ญาติของผู้เสียชีวิตนะครับ
อกจากนี้ก็ยังพบญาติผู้เสียชีวิตบางคน
เป็นลมไม่ได้สติจากความเสียใจ
เจ้าหน้าที่จึงเร่งทำการปฐมพยาบาล
ก่อนจะนำตัวส่งโรงพยาบาลนวมินเก้า
พี่สะพ้ายของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ

บอกว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาวปริศนา
อายุแค่สิบแปดปีเท่านั้นเอง
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่เวลาตีสี่

เนื่องจากนายยุติพงศ์ผู้ต้องสงสัย
ซึ่งเป็นเพื่อนกับนายธวัชชัยอายุ สิบเก้า ปี
นายธวัชชัยเป็นสามีของผู้เสียชีวิต

ปรากฏว่าในเวลาตีสี่วันที่ สิบสอง กันยายน

นายยุติพงศ์ได้เข้ามาหาที่บ้านพัก

แล้วก็มาพูดกับผู้ตาย
บอกว่าสามีของผู้ตายเนี่ย

อยู่ที่ปั๊มน้ำมันริมถนนสุวินทวง
ให้นางสาวปริศนาไปช่วยพาตัวสามีกลับบ้านหน่อย
ก่อนที่นายยุติพงศ์จะขี่รถจักรยานยนต์
เพราะตอนนั้นนางสาวปริศนาก็เป็นห่วงสามี
กินเหล้าเมามาอยู่ที่ไหนโอเคเดี๋ยวจะไปรับกลับบ้านนะครับ
กระทั่งเวลาตีห้านายยุติพงศ์โทรศัพท์
ไปบอกกับนายธวัชชัยสามีของผู้เสียชีวิต
ซึ่งนายธวัชชัยกำลังทำงานอยู่ที่ร้านติดฟิล์มรถยนต์
บอกว่าตัวเขาเองถูกทำร้ายร่างกาย
จนรถล้มอยู่ภายในซอยสุวินทวง๒๔
มาช่วยกูหน่อยนะฮะดังนั้นนายธวัชชัยก็เลยรีบมาหานายยุติพงศ์
ที่โทรศัพท์มาบอกว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็ถูกรถล้มทับอยู่เนี่ยนะฮะ
พอนายธวัชชัยมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
ก็พบว่านายยุติพงศ์ถูกรถจักรยานยนต์ล้มทับอยู่กลางซอยจริง
ก็คุยกันไปคุยกันมาว่าเกิดอะไรขึ้น
นายยุติพงศ์ก็บอกว่า นางสาวปริศนา ภรรยาของธวัชชัยเนี่ย
วิ่งหนีเข้าไปท้ายซอยแล้ว ช่วยกันออกตามหาหน่อย
ตอนนั้นนายธวัชชัยก็สงสัยอยู่เกิดอะไรขึ้นกับแฟนสาวของเธอของเขา
ออกมาจากบ้านทำไมตีห้าแบบนี้แล้ววิ่งไปท้ายซอยทำไม
ปรากฏว่าก็วิ่งตามหากันนะครับ
ก็ไปพบรองเท้าแตะของนางสาวปริศนาตกอยู่ข้างเดียว
แต่ก็ไม่พบตัวของนางสาวปริศนากระทั่ง
นะครับหากันไปหากันมาทางญาติเนี่ยพยายามหาตัวนางสาวปริศนา
แชร์กันในเฟซบุ๊กตามหาทางไลน์ดูข้อความหากับเพื่อน
ว่านางสาวปริศนาหายออกจากบ้านไปตอนตีสี่ที่ออกไปกับนายยุติพงศ์และตกลงไปไหนกันแน่
จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาไปพบกับนางสาวปริศนาเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
เพราะมีแมวดำตัวหนึ่งมันเดินเข้าไปในพงหญ้าข้างทาง
ใกล้กับจุดที่พบรองเท้าแตะ

แต่ทีนี้พอไปเห็นภาพแทบช็อกเลย
ศพนางสาวปริศนา คือเปลือยท่อนล่างอยู่นะคะ

แล้วก็หน้าคว่ำจมน้ำเสียชีวิตก็เลยรีบแจ้งตำรวจกัน
ทีนี้แหละครับญาติเชื่อไว้ยังไงรู้ไหมคุณ

เชื่อว่านายยุติพงศ์เป็นผู้ก่อเหตุ
ฆ่านางสาวปริศนาตาย
เพราะอยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย ค่ะ
ทีนี้แหละครับทางญาติผู้เสียชีวิต
ก็เลยไปเลยไปที่บ้านของนายยุติพงศ์
ปรากฏว่าพอไปถึงพบว่านายยุติพงศ์นอนพักอยู่

นายยุติพงศ์พูดจาวกวนคล้ายกับเมายาเสพติด
บอกแค่ว่าขอโทษผมไม่ได้ตั้งใจ
คือเขาก็ยอมรับนี่ว่าเขาร่วมกับเพื่อนสี่ห้าคน

ทางญาติผู้เสียชีวิตซักไปซักมาเพราะไม่เชื่อ

เองเนี่ยมารับนางสาวปริศนาออกจากบ้านไม่ใช่เหรอ
บอกให้ไปตามหาธวัชชัยไปตามหาแฟนแฟนกินเหล้าเมายาอยู่

นายยุติพงศ์ท้ายที่สุดก็บอกว่าร่วมกับเพื่อนอีก สี่ถึงห้า คน
รุมทำร้ายผู้เสียชีวิตก่อนจะนำศพมาอำพราง
ทีนี้แหละครับพอญาติผู้เสียชีวิตรู้
ก็เลยกระชากตัวนายยุติพงศ์ลุกออกมาจากเตียงนอนเลย
ให้มาที่เกิดเหตุแล้วก็พอพบศพ
ก็นายยุติพงศ์ก็ถูกรุมประชาธรรมในที่สุด
ก็ได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งเจ้าหน้าที่มาควบคุมเหตุการณ์ไว้ได้
ขณะที่พันธ์ตำรวจเอกคมกริจคำบุตรภูมิกับการสนมีนบุรี
ระบุว่าแพทย์ชนะสูตรพลิกศพของผู้หญิงผู้เสียชีวิต
พบว่าสภาพศพท่อนบนใส่เพียงเสื้อแขนยาวสีเหลืองลายเป็ด
ส่วนท่อนล่างเปลือยก็ตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
ยังไม่พบบาดแผลจากการถูกทำร้ายร่างกาย
ส่วนประเด็นที่ท่อนล่างเปลือยแล้วจะมีการถูกข่มขืนหรือไม่
ทีนี้ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดจากแพทย์

ผู้ต้องสงสัยที่ถูกจับกลุ่มมาคือนายยุติพงศ์
แล้วก็พวกอีกสี่ถึงห้าคนเป็นใคร
ก็ต้องตามตัวมารวมถึงสอบพยานแวดล้อม
เพื่อหาข้อสรุปในเหตุการณ์ดังกล่าว
ว่าตกลงแล้วนายยุติพงศ์มาหลอกนางสาวปริศนา
ออกมาตีสี่ตีห้าโดยมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ